พ่อข้างบนนี้ผู้เป็นแม่

แล้วเนี่ยหมาพิษบูเนี่ยโดนฆ่าตาย
ดูสภาพตอนที่ครอบครัวนี้เห็นว่าหมาโดนฆ่ากันหน่อยค่ะ
เนี่ยตัวผู้เป็นแม่กับลูกชายอยู่ในอาการโศกเศร้าเลยนะ
พอเห็นสภาพเจ้าช็อกกี้ตัวนี้เนี่ยค่ะ

แล้วคือเขารักเขาผูกพันกับเจ้าช็อกกี้มาก

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วถามว่าหมาโดนฆ่าพ่อแม่ลูกโดนอะไร
โดนยำเละเลยค่ะรุมทำร้ายร่างกายใบหน้าลำตัวเนี่ย
เต็มไปด้วยบาดแผลทั้งหมดเลย
ผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะนางสาวสุภาพรเนี่ยเป็นแคดดี้แล้วเขาก็เช่าบ้านอยู่
ก็เล่าให้กับนักข่าวฟังค่ะว่าเมื่อสองเดือนก่อนไปกู้เงินมา
จากในบีไปกู้มาแปดหมื่นแล้วก็ส่งดอกให้ร้อยละห้า
แต่ช่วงหลังตัวนางสาวสุภาพรเองก็ขัดสน

แล้วก็ต้องส่งดอกรายวันด้วยนะคุณนะวันละห้าสิบห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้จู่ในบีเจ้าหนี้ก็เลยแจ้ง
ว่ามียอดหนี้อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ทีนี้นายบีก็มาให้เซ็นหนังสือยินยอมรับภาระหนี้

ตอนนั้นนะฮะฝ่ายลูกหนี้ก็ถามไปเอ๊ะทำไมมันเพิ่มล่ะ
ยืมมา แปดหมื่น ทำไมเป็นแสนกว่า
แต่ก็ยอมรับไปเพราะว่าไม่อยากมีปัญหา
ใช่แต่ทีนี้ในหนังสือที่เซ็นไปอะค่ะ
คือเขาระบุให้ส่งดอกรายวันด้วยไงวันละ

ใช่ค่ะแล้วก็คืนต้นเนี่ยเดือนละ
จะเริ่มวันที่ ยี่สิบ มิถุนาก็คืออีก สาม วันหลังจากนี้

ไม่ได้ระบุนะว่าจะมีการยึดทรัพย์สิน

ทางฝั่งในบีเจ้าหนี้เนี่ยพาพวกมา
มาขนรถมอเตอร์ไซค์สองคันของเธอไป
แล้วเธอตามทวงคืนก็ทวงคืนไม่ได้อะค่ะ
บอกว่ามอเตอร์ไซค์สองคันมันสำคัญมากนะ
มอเตอร์ไซค์ของสามีเธอแล้วก็ของลูกชาย

ถ้าไม่สามารถทำมาหากินได้ก็ไม่มีเงินใช้หนี้
ส่วนตัวเธอเองที่โดนรุมทำร้ายมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็คือหลังจากที่มีการพยายามไปทวงรถคืน
ใช่เพราะว่าพอไปทวงรถคืนไม่ได้คืนใช่ไหม
วันที่สิบสี่เนี่ยก็เลยไปแจ้งความที่สภภูตาหลวงก่อน
แล้วหลังจากนั้นสิบห้าค่ะวันที่สิบห้า

ในเบียร์มารุมทำร้ายเธอสามีและลูก
นายบีเจ้าหนี้มาถามแค่ว่า

ฝั่งนี้บอกก็ไปแจ้งความสามีฉันไปแจ้งความเพราะอยากได้รถคืน

รุมนะแฟนของในบีน่ะพยายามเข้าห้าม
แล้วก็บอกว่าไม่พอใจแหละที่ไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ย
ถามคุณสุภาพรไปว่าสามีอาการเป็นยังไงบ้าง
อาการหนักนะคุณผู้ชมสาหัสเลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดนะคะ
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความอีกนะว่าโดนทำร้ายร่างกาย
ที่แจ้งความว่าถูกเอามอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
แล้วพอกลับมาถึงบ้านปั๊บเห็นเลยช็อกกี้
บูที่เลี้ยงไว้โดนฆ่าเหมือนกับโดนตีเลือดมันไหล

มันต้องแยกกันนะไอ้เรื่องหนี้ใช้คืนอันตรงนี้เข้าใจ
แต่เรื่องการทำร้ายร่างกายกับการฆ่าหมา

เพราะว่าหน้าเหมือนเป็นรอยกรีดเลย
ตอนนี้ก็พอเอาเจ้าช็อกกี้มาฝังนะ
ก็คอยลูบไปลูบไปคือตัวของเนี่ย นางสาวสุภาพร สุภาพรเนี่ยเธอบอกแบบนี้ว่าเจ้าช็อกกี้มันอยู่แต่ในบ้าน
มันอยู่แต่ในบ้านนะมันไม่เคยออกไปไหน

แสดงว่ากลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยน่าจะบุกเข้ามาฆ่ามันถึงในบ้าน แล้วถาม
คือความปลอดภัยหลังจากนี้เธอจะอยู่ตรงไหน
ครอบครัวนี้สามชีวิตจะนอนแบบหวาดภาวะทุกคืนไหม

ไปอยู่บ้านเพื่อนไปอยู่บ้านญาติบ้างแหละต้องหนี
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยไปคุยกับตำรวจที่สพภูตาหลวง
ตอนนี้ตำรวจส่งชุดสืบลงพื้นที่แล้วนะ
ไปเก็บหลักฐานไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะ
ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี้ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย แล้วเดี๋ยวต้องถามต้องถามถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดตรวจสอบไปแล้วสอบปากคำไปแล้วเจ้าหนี้ผิดอะแน่นอนตำรวจไม่ปล่อยไว้ดำเนินการตามกฎหมายต่อ ไปนะคะ ครับ ส่วนลูกหนี้เองเขาก็ยอมรับนะ

พอไปปล่อยอีกทีก็ได้คืนมาแล้วแต่ตัวเธอเอง

เรื่องทำร้ายร่างกายกับเรื่องของการกู้ยืม